ห้องนอนผู้หญิงเนี่ยจะรก

อันนี้ฉีกกฎเลยอะ

ห้องนี้ครับเขาบอกว่าคนเช่าเนี่ย

นี่ครับ บางคนบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง ผมจะให้ดูครับ
นี่ นี่ครับมีคนอยู่แน่นอน เข้าไป
ไฟหน่อยสิ เบเกอร์อะเอาก็มาเบเกอร์ขึ้น นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ อือหือ นี่ครับนี่ที่นอน
ครับ นี่มีคนนอนนะครับ ไม่ใช่ไม่นอน เฮ้ยดอม

นี่ มีคนอยู่หรือ

แต่นี่คือสิ่งที่เขาทิ้งไว้
ให้เจ้าของห้องดูต่างหน้า

โอ้โหแล้วถ้าภาพนี้มันมีกลิ่นโชยออกมานะ

จากข้อมูลของเจ้าของห้องเช่าเนี่ย

ผู้เช่าเนี่ยเป็นหญิงสาวสวยด้วยนะ
เช่าอยู่หลายปีแล้วเพิ่งจะย้ายออกไป

กองมหือมาล้นห้องสูงเกือบเมตรคุณผู้ชม

ทั้งกระดาษทิชชู่ใช้แล้วจากการแต่งหน้าเช็ดเครื่องสำอางเอ้าไม่ทิ้ง

พวกห่อของกินห่อขนมต่างก็
ข้าวหลามก็มีฮะ โอ้โห โอ้โห ข้าวหลามหนองมนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ทิ้งกินไปแล้ว โอ้โห
ทิ้งไว้แบบนี้ครับ เครื่อง ดื่ม แอลกอฮอล์ยังกินไม่หมดด้วยนะ อ๋ออันนี้มีเครื่องดื่มด้วยมีเครื่องดื่ม ด้วย เอ
โอ้เป็นหลายขวดด้วยถุงกับข้าวหน้ากากอนามัยใช้แล้วอะไรก็มีไปหมดเลยอะคุณผู้ชมฮะ
เหมือนกับว่า เธอใช้ทุกอย่างแต่ไม่เอาไปทิ้งสักอย่างครับไม่เคยเอาไปทิ้งนอกห้องเลย
เสียงในคลิปเจ้าของห้องถ่ายไปก็บรรยายไปว่าเรื่องนี้เรื่องจริงนะ
คนเช่าก็นอนพักอาศัยอยู่ในห้องนี้จริงเพราะว่ามีเตียงที่เธอใช้นอนอยู่ด้วยสารภาพเลยคุณผู้ชมฮะ
ผมยังไม่เห็นเตียงเลยนะ ขยะมันกองทับไว้หมดเลยอะ ซึ่งเตียงเนี่ยเห็นบอกว่าผู้เช่าเขาเว้นที่เอาไว้ให้พอดีตัวสามารถนอนได้ ครับ
แต่พอลงมาจากเตียงปุ๊บก็เจอขยะทันทีนะครับไม่เจอพื้นห้องครับ ค่ะ
สุดท้ายก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนเช่าห้องอยู่ไปได้ยังไงเหมือนกัน
ในห้องคือมันมีแต่ขยะเวลาจะเดินทีก็เหยียบขยะไปนะครับ
โอ้สงสารเจ้าของห้องเลยก็น่าจะต้องจ้างพนักงานทำความสะอาดหนักอยู่เหมือนกันนะ ค่ะ คง
คงเป็นที่เรื่องเฉพาะตัวนะครับ ไม่ใช่ว่าผู้สุภาพสตรีทุกคนจะเป็นแบบนี้ นะ เป็นเรื่องเฉพาะตัวนะครับ ใช่ ค่ะ